คุณแอนดริวกับคุณพลอยเชอร์มานเป็นแฟนกัน

เขาว่าอย่างนี้คุณผู้ชมนะคะซึ่งจริงแล้วทั้งคู่เนี่ยเคยร่วมงานกันนะคะ
ละครเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนนั้นเคมีเข้ากันมากเล่นละครทางช่องสามนี่แหละค่ะ
หลายคนก็เชียร์แฟนคงแฟนคลับ ปรากฏว่าท้ายที่สุดแล้วก็เป็นข่าวลือในแวดวงนักแสดงกันเองเนี่ยแหละค่ะ

น่ารักนะเธอเวลาเขาอยู่ด้วยกันคือเห็นพี่แอนดิวไม่ค่อยพูดเป็นแบบติดอาร์ตนะคะ
แต่เวลาเขามุ้งมิ้งเนี่ยมันน่ารักซะละเกินนะคะ
ซึ่งเท็จจริงเป็นอย่างไรเนี่ยต้องรอคุณแอนดิวมาเปิดใจนะคะ
แต่ว่าที่แน่ค่ะแฟนคลับพี่แอนดิวซึ่งเยอะมากรุ่นใหญ่ด้วย

ใช่นะคะเลิกกับแฟนฝรั่งมาสักพักแล้วนะคะ
ต้องรอลุ้นค่ะแต่ว่าดิฉันว่าเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
มีตั้งกระทู้ในพันทิพย์ด้วยใช่พี่แจ๊คไปตั้งเองหรือเปล่า

ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าค่ะ